ที่ร้านสะดวกซักผู้หญิงคนหนึ่งไปซักผ้าแล้วรอ

นั่งหาอยู่เลยว่าในกระเป๋ามีเศษเหรียญอะไรหรือเปล่า

อยู่ที่ป่าตองกระทู้ของภูเก็ต

แล้วคนร้ายมันเข้ามาเห็นไหมใส่หมวกใส่แมสใส่แจ็คเก็ตยาว
เล็งกระเป๋าไว้หยิบแล้วไปเลยค่ะ

ไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้นายนาธีสิริสม
จับได้ที่หอพักแถวป่าตองยึดของกลางได้ด้วยนี่แหละค่ะ
ของผู้เสียหายที่ขโมยมาที่ชิงมา
ผมตกงานครับตำรวจผมไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องพัก
ผมก็เลยมาก่อเหตุโดนไปสองข้อหา
เรื่องวิ่งราวทรัพย์ด้วยแล้วก็เรื่องทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ